วิจารณ์สนั่นหมอพิษดารนะครับ
บริกรรมกระถาแบบแล้วก็พ่นพวดเข้าไปในปากของคุณยาย

และที่พ่นเข้าไปเนี่ยเป็นเหล้าขาวฮะ

ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้

ตัวเองให้ดีฉันไม่
เป็นไร ไม่ได้ไปไหน แค่

อนฝันดี รู้กันแค่เรา ยาม
ที่เธอเหงา ฉันยังรออยู่
ไม่ว่าจะสุขหรือเศร้า เธอไม่ต้องรอไม่
ต้องรอทางที่ดีที่เราสอง
นั้นต้องแยกจากกัน เอ๊หมอสมุนไพรนี่เขากลัว
ด้วยไหมฮะ โอ้โหเฉพาะพ่นก็แย่แล้วดอม

เปล่านะแล้วเพลงก็ช่างเลือกนะขอให้โชคดีนะครับ
สงสารคุณยายคือคนเขาเป็นห่วงกันเอามาดู
คลิปนี้คือหมอสมุนไพรพื้นบ้านโพสต์คลิปวิธีการรักษาให้คุณยาย
ด้วยการพ่นเหล้าขาวเข้าไปเป่าฝีครับ
เป่าฝีในปากคุณยายแต่คุณผู้ชมดูข้อมูลไปเรื่อยนะ
หมอพื้นบ้านบริกรรมคาถามุบมิบมุบมิบอมเหล้าขาว
แต่ไม่รู้กลัวหรือเปล่าตอบคำถามดอมไม่ได้
พ่นใส่ปากยายครับยายนั่งไฟอยู่ตรงเขา
ผู้ผู้อัวนะฮะ
คลิปนี้ถูกโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเมื่อวานนี้ครับ
หลังจากนั้นชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นหนักเลย
บอกจะทำให้คุณยายติดเชื้อหนักกว่าเดิมนะครับ
น้ำลายของคุณหมอนั่นแหละนะครับคุณหมอพื้นบ้านนั่นแหละ
แนะนำให้ยายไปหาหมอแผนปัจจุบันดีกว่า
คุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นความเชื่อ
ความเขาเรียกอะไรอะทางเลือกของของคนป่วย

ไปตรวจสอบเลยดีกว่าทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่คลินิกโพงามการแพทย์ไทย
คลินิกนะครับมีคนไข้มีญาติคนไข้มารอให้หมอพื้นบ้าน
รักษากันเต็มสาราหน้าบ้านเลยนะเนี่ยตรงนี้ฮะ
บางคนก็มารักษาโรคบางคนก็มาทำพิธีขอบคุณ
หรือชาวอีสานเรียกว่าพิธีปงคายนะครับ
หรือว่าเป็นพิธีไหว้ครูนั่นแหละ
นายชิศนุพงศ์โพงามอายุสามสิบคนนี้แหละครับเป็นหมอพื้นบ้าน
คนที่พ่นเหล้าขาวใส่ปากคุณยายในคลิปนะฮะ
ก็เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ก่อนหน้าจะมารักษาคนไข้
หมอเนี่ยนะหมอเคยป่วยมาก่อน
หมอเนี่ยก่อนจะเป็นหมอไปหาหมอ
เพราะว่าตัวเองป่วยหาสาเหตุไม่เจอไม่รู้เป็นโรคอะไร
กระทั่งไปเจอหมอพื้นบ้านอีสานดั้งเดิมไปรักษาหายครับ
หายจากนั้นก็เชื่อและศรัทธามาโดยตลอด
ศึกษาเรียนรู้วิธีการรักษาจากหมอพื้นบ้าน
มาเปิดคลินิกรักษาคนไข้นี่แหละที่มีปัญหา
คือส่วนใหญ่มีสองกรณี
ไปที่อื่นหาหมอแผนปัจจุบันไม่หาย
หรือคนป่วยระยะสุดท้ายก็จะมาหาเขาที่นี่ครับ

คือเราเคยป่วยมาพี่เราเคยป่วยเกือบตายมา

เดี๋ยวมีมีรูปได้เดี๋ยวให้ดูรูปผอมแห้งจนจะตาย

คือให้มองแบบว่าให้ผมเป็นที่พึ่งสุดท้ายซะ
เกิดลองคุณนึกภาพว่าวันหนึ่งแม่คุณ
โรงพยาบาลบอกว่าหมดหนทางรักษาแล้ว
แล้วคุณจะไปพึ่งใครถ้าไม่ใช่พึ่งผม
ตัวผมเองผมก็ไม่เดือดร้อนไม่มีใครหรอกครับ
มานั่งเสียสละมาตรงนี้โดยที่ไม่ได้เงินทองสักบาท

จนปากโพงปากเริ่มกันนะครับ นี่ครับ
คุณผู้ชมคอมเมนต์มาเพียบเลยในเพจ เฟซบุ๊ก นะครับ ครับ
มาดูกรณีคุณยายตานที่ผมบอกอยากข่าวนี้อยากให้ดูเรื่อย
คุณยายแตนเนี่ยท่านเป็นฝีในปาก
มาจากสุรินเจ็บปวดทรมานกินข้าวไม่ได้
ยายเล่าบอกว่ายายเป็นฝีในปากมา

ยายฟันหักรากฟันหลุดหลุดไม่หมดนะ
ก็เกิดอาการบวมแดงอักเสบจนเป็นฝีครับ
เคยไปหาหมอหมอตัดชิ้นนิ้วไปตรวจนะครับ

ถ้าต้องให้คีโมเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าชิ้นเนื้อมันตรวจพบมะเร็ง

ท่านเป็นมะเร็งในช่องปากแล้วหรือเปล่า

ซึ่งขั้นตอนการรักษาเนี่ยคุณยายยกขันห้านะครับ
ผมบอกแล้วว่าเป็นความเชื่อและเป็นทางเลือกนะฮะ
ขันห้าคือเครื่องพานบูชาครู
ประกอบไปด้วยเหล้าขาวหนึ่งขวดไข่ไก่หนึ่งฟองเทียนหนึ่งเล่มกลวย
ดอกไม้สี่กลวยผ้าขาวม้าหนึ่งผืนเงินสิบสองบาทหรือสิบหกบาทก็ได้
มาทำพิธีขอขมาครูอาจารย์
จากนั้นหมอพื้นบ้านก็จะเป่าหรือพ่นเหล้าขาวนี่แหละนะครับ
บริกรรมคาถาเป่าลงพวดไปลงที่แผล
นะครับแล้วจากนั้นก็จะให้ยาสมุนไพรรากไม้
ให้คนไข้กลับไปกินที่บ้าน
นี่แหละครับที่ผมบอกว่ามันเป็นความเชื่อและเป็นทางเลือก
คุณยายเขาบอกว่าโอ้โหพอมาเป่ากับหมอแล้วนะ
ทันตาเห็นเลย อ่านะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นความเชื่อ
ขณะเดียวกันนายชิสุนุพงศ์บอกว่า
โอ้โหหลังจากถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
เกี่ยวกับวิธีรักษาแบบดั้งเดิมการเป่าพลวดรักษาแบบนี้นะ
ก็เปลี่ยนวิธีแล้วนะมาใช้เป็นสเปรย์พ่นรักษาแทนแล้ว

อันนี้ก็เป็นทางเลือกของของของคนนะครับคุณผู้ชมฮะ ครับ